คุณผู้ชมค่ะบทเพลงขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
นะคะคุณเป้วงมายเป็นผู้แต่งเนื้อร้องทำนอง
แล้วก็ขับร้องด้วยตัวเองนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันนี้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกนะคะ
บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี

หลังจากที่นักร้องหนุ่มบดินเจริญราชหรือว่าเป้วงมาย
ถ่ายทอดความรู้สึกจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บทเพลงเทิดพระเกียรติขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
ที่เขาเองเป็นผู้แต่งเนื้อร้องทำนองแล้วก็ขับร้องด้วยตัวเอง
ล่าสุดนะคะก็เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เป็นครั้งแรกถึงแรงบันดาลใจในการจัดทำบทเพลงนี้
เพราะอยากให้คนรุ่นหลังที่อาจจะเกิดไม่ทัน
รัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้รับรู้และตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพ
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มยังแสดงความรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดาย
ที่ไม่ได้จัดทำบทเพลงนี้ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ในหลวงราชการที่เก้า
ยังทรงพระชนชีพซึ่งนับเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขารู้ว่า
หากคิดจะทำการสิ่งใดอย่ามัวรีรอหรือผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ

จริงแล้วตอนที่ท่านยังทรงพระชนมายุอยู่เนี่ย
แทนที่เราจะยิ่งทำอะไรให้รีบให้เร็วที่สุด
ช่วงเวลาที่ท่านยังมีโอกาสได้ประทับใจกับงานของเรา
แต่เราปรากฏว่าเราก็มัวแต่ผัดไปเรื่อย
เราคิดว่าเราทันเราคิดว่าเราทำทันคิดว่าเราทำทัน

นี่มันเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของผมเลย
รู้สึกว่าแบบหลังจากนี้ไปถ้าอยากจะทำอะไรต้องรีบทำ

ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไร
แต่ท่านทรงใช้ความเพียรใช้การศึกษาบากบั่น

สามารถจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับดินที่แห้งแรง
สามารถจะสร้าง อาหารหรือที่ทำกินอย่างนี้ให้กับ
ให้กับคนที่เรียกว่าแร้นแค้นนะครับ
รื้อไล่ฝิ่นให้กลายเป็นไร่กาแฟ
ทำทุกอย่างจนกระทั่งผืนดินที่แห้งแรง

แล้วก็อยากให้ลองไปศึกษาพระจริยวัตรของท่านดู